มีหมายมาเลยที่บ้านฉบับแรกของอยุธยาบางปะอิน
ก็งงว่าหมายของตำรวจมาว่าให้ไปพบนะคดีช่อโกง
หมายตำรวจนี่คือมาคือข้อหาอะไรช่อกงไปก็ช่อกงใคร
แม่รีบพาไปเลย ไปก่อนวันที่เขานัดอีกค่ะ อา
ว่าคือไม่ได้ทำไม่ได้รับรู้อะไรเรื่องพวกนี้เลยค่ะ
พอครั้งที่สองก็ไป ไปอีก อ่า
เขาก็บอกว่าได้ทำไหมสอบปากคำ
ได้รับรู้เรื่องพวกนี้ไหมคุณได้ไปช่อกงหลอกให้เขาโอนเงินเข้ามาไหม
หนูบอกว่าหนูไม่ได้ทำค่ะหนูยืนยันสอบปากคำได้เลย
หนูก็ไปหาเพื่อนมาว่าเวลานี้หนูอยู่ที่นี่ที่นี่นะ

หนูคิดว่าเขาเอาของหนูไปทำ
ไปหลอกให้ผู้เสียหายโอนเข้ามา
ศูนย์ดำรงธรรมเลยที่ แม่ไปเองลูกก็ไม่รู้ไปกับสี่รอบแม่ไปแล้วก็พาลูกสาวไปรอบเขาก็ไล่อย่างเดียว ให้ไปที่
ม็ดอยุธยาเสม็ดเนี่ยชลบุรีเนี่ยแม่ก็ไม่รู้จักแม่ก็ไปประมาณสี่
ห้ารอบนั่งรถสองแถวไปเองอะไปกับหลานเขาก็ไล่ให้ไปอีก
ไม่ถึงคดีศาสตร์อะไรก็ช่วยอะไรไม่ได้อะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูรายการตอนช่วงบ่ายของไทยรัฐทีวีจะได้คุยเรื่อง
นี้ไปแล้วนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูเรา
คุยต่อจากรายการรถปลดทุกข์ค่ะรถปลดทุกข์เป็นรายการที่รับเรื่อง
ร้องเรียนจากผู้เสียหายตอนนี้เราเรียกเธอว่าผู้เสียหายก่อนนะคะแต่ว่าในใน

เธอมีสถานะอีกหลายแบบเลยในหลายคดีนะคะ
รายการรถปลดทุกข์เนี่ยรับแจ้ง
ขอความช่วยเหลือจากน้องผู้หญิงคนนี้
ว่าเธอเนี่ยเจอเรื่องคล้ายคดีของนิชา
แต่คดีนิชาพรุ่งนี้สรุปนะคะ

มันมีบางข้อมูลที่คล้ายกันกับที่เธอเจอ
แล้วที่เธอเจอเนี่ยหนักกว่านิชาค่ะ
เพราะว่าที่เธอเจอเนี่ยมีหมายเนี่ยหมายเรียกนะคะ
มีหมายเรียกมาถึงเธอสิบสี่หมาย
ลักษณะเดียวกันคือบัตรประชาชนของเธอถูกเอาไป
แล้วก็คงมีคนไปก่อเหตุแล้วค่ะ
ก็กลายเป็นตัวเธอที่ไปก่อเหตุ
แล้วก็มีหมายเรียกจากตำรวจมาหลายพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ทีนี้มีการให้ข่าวของทางตำรวจนะคะ

แล้วเพราะเอิญว่าหนึ่งในชื่อของแก๊งที่จับน่ะ
มันเป็นตัวละครเดียวกันกับคดีของนิชา
เธอก็เลยมาร้องเรียนที่รายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีค่ะ
ตอนแรกรถปลดทุกข์ก็ลงพื้นที่นะคะ

เดี๋ยวมาขยายคดีกัน

ตัวละครหนึ่งในแก๊งที่โดนตำรวจจับ
มันเป็นตัวละครเดียวกันกับที่มีชื่อ
ถูกจับในคดีของข่าวนิชาด้วย

คุณนัทค่ะที่ร้องเรียนรถปลดทุกข์มานะคะ

คุณนัทหรือว่าคุณพิริยาสมมูล
อีกหนึ่งท่านเพิ่งจะเขียนเตือนไป
ว่าบัตรประชาชนหายประชาชนต้องทำอย่างไร

กรมการปกครองควรทำอย่างไรบ้างนะคะ

คือที่ร้องเรียนมาเนี่ย

หรือเห็นข่าวนิชาว่ามีชื่อหนึ่งของข่าวนิชาร่วมแก๊ง
มันคือชื่อหนึ่งที่ตำรวจขอนแก่นเคยบอกเรา
ค่ะ คือชื่อเดียวที่ชื่อหนึ่งที่ตรงกับที่ว่า

ใช่ค่ะ ว่าเนี่ยเขาจับแก๊งนี้ได้
ใช่ค่ะ ซึ่งแก๊งนี้คือแก๊งที่เอาบัตรประชาชน

แต่ คดีที่ยังผัวพันกับของเราอยู่ที่เราเป็นผู้ถูกต้องใช้คำว่าผู้ต้องหา
ใช่ไหมคะเพราะหมายที่เรียกเราคือเป็นผู้ต้องหาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
คือยังคาราคาซังอยู่อีกหลายหมายเลย หลายที่เลย

ตอนฟังข่าวนิชาแล้วมาข่าวเราเนี่ยมันเอกใจตรงที่เรื่องคล้ายกัน
บัตรประชาชนโดนเอาไปเปิดบัญชี ไปเปิดบัญชี
แล้วมีชื่อหนึ่งคนที่โดนจับเหมือนข่าวนิชา

เสร็จแล้วตอนนี้เอาอย่างนี้นะคะสิบสี่หมายเรียกที่เราได้มา
หมายเรียกที่ว่านี้เคลียร์ไปแล้วกี่หมาย
เคลียร์ไปสองที่ค่ะ ค่ะ คือบางปะอินที่แรกอยุธยา ค่ะ เคลียร์ไป สองที่คือจังหวัดอะไรบ้างอ่าอ่า
แล้วก็ที่สองคือที่กรุงเทพอุดมศุกร์ค่ะ
แล้วอีกสิบสองนี่แปลว่า
ยังไม่ได้เคลียร์เลย ใช่ค่ะ ยังยังคงอยู่
ดูไล่เรียงนะคะคุณผู้ชมเอกสารที่ได้มา
ทนายเจมส์คงมีอยู่ในมือแล้วเหมือนกันนะคะคือหมายเรียกที่ได้มา
เป็นหมายเรียกผู้ต้องหาหมดเลยเป็นหมายเรียกผู้ต้องหาหมดเลยใช่ไหมคะ
แล้วลองไล่เรียงวันที่ดูเนี่ยเรื่องของคุณนัทเนี่ยเกิดตั้งแต่ปีห้าเก้า
คือหมายเรียกแรกแรกอะ มาตั้งแต่ปีห้าเก้า ค่ะ
แต่เรื่องอีลุงตุงนังที่เราต้องแก้คือปีที่แล้วหกศูนย์
เอางี้วันแรกวันแรกเลยที่รู้ว่าเฮ้ย
เราโดนแจ้งความ อันนี้หมายของ

ส่งมาทางปรายศนีย์เหรอคะ ค่ะส่งมาทางไปรษณีย์ที่บ้านส่งให้ที่บ้าน
เอาวันนั้นพอคุณนัทรับหมายเรียกวันนั้นจากสพบังปะอินใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

ถึงมีหมายอะไรช่อโกงมาที่บ้าน
คือเกิดอะไรเขาก็เล่าอธิบายให้ฟังว่าจะต้องเดินทางไปพบนะ
ไปหาเขาที่บางปะอินอายุทยา
ผู้เสียหายได้โอนเงินเข้าบัญชีของคุณ

เป็นเสียหายจำนวนมากก็ไม่ใช่น้อย
คือตำรวจบางปะอินก็เล่าให้เราฟัง

แล้วคุณนัทอธิบายกลับไปไหม

คุยกันยังไงกับตำรวจคะ ก็อธิบายเขาฟังค่ะว่าบัตรประชาชนได้หาย
แล้วก็ไปแจ้งความทำใหม่แล้ว
แต่เขาก็หนูก็ปฏิเสธว่าหนูไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย
แต่เขาก็ต้องการให้ที่จะเดินทางไปคุย
ไปยืนยันกับเขาสอบปากคำว่า

ทำไมถึงมีการโอนเงินเข้าบัญชีนี้

เรียกครั้งแรกเราก็จัดการเลยใช่ไหมคะ
ก็ตกใจว่าทำไมถึงมีหมายตำรวจมาที่บ้าน
ก่อนที่หมายตำรวจจะมาหมายแรกที่บ้านนะคุณนัท
ตอนที่เราบัตรประชาชนหายเนี่ย
เราเอกใจไหมว่ามันมัน

หรือมันหายแล้วมันจะเกิดอะไรกับเราไหมนะ

เปิดมาปุ๊บมีบัตรประชาชนที่หายใบเดียว

เริ่มเอกใจเริ่มกลัวว่าจะไปทำอะไรหรือเปล่า
คือมันต้องคือถ้าจะขโมยมันต้องขโมยตังค์ก่อนสิ

งั้นเล่าย้อนไปก่อนหน้าที่จะได้หมายเรียกจากสพบังปะอินนะคะ

ก็คือว่าคืนนั้นก็อยู่ที่ทำงานค่ะ

แล้วทีนี้ก็พอเช้ามาก็จะเปิดกระเป๋าหยิบเงินไปซื้อของ

คือเราล้วงไปจะเจอกระเป๋าเราตลอดเวลาไหมคะ?
ไม่ค่ะถ้าเราไปนู่นไปนี่ก็คือก็ไว้ตรงนั้นนะคะ

เป็นที่ที่คนแบบขวักไขวเดินผ่านไป
เดินผ่านไปผ่านมาได้ค่ะ

ก็เปิดกระเป๋ามาจะหยิบเงินไปซื้อของ
ก็เปิดมาเปิดมาปุ๊บก็ต้องเห็นบัตรก่อน
เป็นกระเป๋าเล็กกระเป๋านึกออกไหมคะที่สอดบัตร

แต่ตังค์มีตังค์อยู่ครบแต่บัตรไม่มี

บัตรอื่นในกระเป๋าจำได้แน่ว่าอยู่ครบ

โทษนะคะเงินตอนนั้นเยอะไหมในกระเป๋าตอนนั้น
ไม่ค่ะเจ็ดร้อยกว่าบาทไม่เยอะ

เงินอยู่ครบค่ะแต่บัตรหาย
สภาพกระเป๋าตอนที่แบบเราจับแล้วหยิบขึ้นมาเนี่ยมัน

สินในกระเป๋านั้นมีอะไรอีกนอกเหนือจากกระเป๋าสตางค์ไหม
ไม่ค่ะไม่มีอะไรก็เป็นของใช้ทั่วไปธรรมดา

คือเอาถ้าสมมุติอย่างที่คุณนัทเล่าเนี่ย
เอาไปแค่บัตรประชาชนโทษนะคะแล้วเงินอย่างที่เขาบอก
เขาอาจจะมองว่าไม่เยอะเจ็ดร้อยอย่างนี้
อันนี้สงสัยได้เลยไหมว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้ว

เพราะกระบวนการสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาขโมยล้วงกระเป๋ากัน

ไม่ได้เลือกเฉพาะเจาะจงจะเอาแค่บัตรประชาชนอย่างเดียว

แต่สงสัยไหมว่ามันจะเอาไปทำอะไร

เราทิ้งเวลาไว้นานไหมคะถึงไปทำบัตรประชาชนใหม่
ก็หายวันที่เจ็ดค่ะวันที่สิบก็ไปทำ

แต่ตำรวจก็บอกไม่ต้องแจ้งไปทำได้เลย

เราบอกไหมว่าพี่บัตรหนูโดนขโมย
ก็ตกใจทำไมถึงไม่รับแจ้งเป็นรายลักษณอักษรให้หน่อย

ไม่รับให้เหตุผลไหมไม่พูดอะไรค่ะไปทำได้เลยไม่ต้องแจ้งไม่ต้องแจ้ง
เดี๋ยวนี้ไปทำได้เลย พูดสั้นแค่นี้
ซึ่งก็เป็นคำชี้แจงที่ถูกต้องนะสมัยนี้นะ
ตำรวจต้องพูดอย่างนี้แหละบอกไปทำได้เลยไปทำได้เลย
ไปทำได้เลยใช่ไหมคะแต่ทนายเจมส์เพิ่งเตือนเรื่องนี้บอกอย่างน้อยขอลงบันทึกประจำวันไว้ก็ยังดีใช่ไหมคะ

อย่างนี้มัน เนื่องจากว่าการลงบันทึกประจำวันเนี่ยมันเป็นการให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริง ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
เล่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงเนี่ยมันมันจะเป็นการป้องกันตัวเราในระดับหนึ่ง
นะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบัตรประชาชนมันถึงหาย ค่ะ
เราไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้ให้ใครยืมไปไม่ได้แกล้งให้มันหาย
มันมีเหตุการณ์ของมันอยู่นะครับ
เมื่อมีบันทึกประจำวันฉบับนี้แล้วเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีคำขอเปิดโทษคำขอทำบัตรประชาชนฉบับใหม่นะครับ
ประกอบกับมีบัตรประชาชนในวันนั้นก็จะมีการถ่ายลงถ่ายรูปใหม่
แล้วก็ยกเลิกบัตรประชาชนฉบับเก่า นะครับซึ่งข้อมูลก็จะสอดรับกันหมด อืมอืม
ว่าเราเป็นผู้สุจริตจริงๆนะครับ
อันนี้คือเตือนไว้คือถ้าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยแนะนำให้ทำแบบนี้
คือจริงเขาก็มาแนวนี้นะแต่ไม่ผิดที่ตำรวจแนะนำแบบนี้ถูกแล้ว

ถ้าจะรับแจ้งเราต้องบอกไหมว่าโดนขโมยโดนลักทรัพย์

วิ่งราวอะไรอย่างนี้
ในเรื่องของการลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะครับ

เพียงแต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของประชาชนคนหนึ่งนะ

จะใช้ได้มีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนัก

โทษหรือว่าสิบเวรเสมียนคดีนะครับ

ในช่วงนี้ถ้าเกิดบัตรประชาชนหาย

เราก็ไปทำบัตรใหม่สามวันให้หลัง

ถามค่ะก็จะมีใบให้กรอกว่าทำไมถึงไปทำ

เมื่อไหร่อย่างไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเหมือนแจ้งไว้ที่เขา

จากวันนั้นที่ทำบัตรประชาชนใหม่
ทิ้งเวลานานแค่ไหนเจอหมายเรียกฉบับแรกจากบางปะอินคะ

สิงหามาฉบับแรก
ไปทำพฤษภาสิบพฤษภา

กรกฎามันมีสองกรกฎาก่อน

เดี๋ยวนะนี่เทียบกันนะคะ

ทีนี้พอเรียกไปปุ๊บ

คือต่อให้โทรแต่ตำรวจบอกว่ายังไงคุณต้องมาเคลียร์

ก็ไปคุยเรียกไปสอบปากคำ
ว่าเราอยู่ที่ไหนเวลานี้เวลานี้ค่ะ

ไปหายได้ยังไงแล้วทำไมถึงมีบัญชีนี้เกิดขึ้น

ซึ่งมันยังอยู่ในชั้นของตำรวจเราไม่ต้องขึ้นไปเจอ

เขาก็ให้ไปที่ชั้นศาลเขาก็ส่งไปที่ศาล

แล้วหนูมีเอกสารอะไรไปเพิ่มเพื่อที่จะยันว่าเราบริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวตอนนั้นที่สู้คดี
ก็ไปหาคนที่เปิดบัตรประชาชนให้หนู อ่า
ให้เขาช่วยยืนยันว่าวันที่นี้นะหนูได้ไปทำบัตรประชาชนกับคนคนนี้

ค่ะจำได้ค่ะวันที่หนูไปก็ขอภาพตอนแรกขอภาพกล้องจรปิดหน่อย
ว่าตัวหนูเดินทางไปทำบัตรประชาชนวันนี้เวลานี้นะ
แต่ภาพมันถูกลบไปแล้วกล้องถูกลบหนูเลย
พี่ช่วยยืนยันให้หน่อยว่าพี่เปิดบัตรให้หนูวันนี้เวลานี้ข้อมูลมันจะต้องมียืนยันอยู่แล้ว

ถึงจะมีหลักฐานก็ตามแต่ขอช่วยเป็นพยานยืนยันให้หนูหน่อย

หนูก็เลยต้องก็เอาไปยันที่ศาลอีก

ก็ไปเจอผู้เสียหายก็นั่งคุยกัน
หนูมีอะไรมาบ้างหนูก็ถือไปให้เขาดูว่า
หนูมีอันนี้มายืนยันบ้างนะว่าหนูไม่ได้เป็นคนทำ

นี่เขาก็บอกว่าหนูไม่ได้ติดต่อไปอะไรไป

หนูก็เลยต้องขึ้นศาลเดินทางขึ้นศาล

แต่ผู้เสียหายบอกถ้าได้เจอได้พูดคุยไก่เกลี่ยกัน

อ้าวงงแล้วเดี๋ยวก่อน

ก็ไหนคุณบอกว่าคุณโทรกลับไปตั้งแต่หมายเรียกรอบแรกไง

ให้ชดใช้ค่าเสียหายค่ะแล้วก็คือจบไงพี่

แต่หนูไม่มีเงินไม่มีทองที่จะมาชดใช้ให้หรอกค่ะ

ให้ยอมรับไปแล้วก็คือจบก็คือไม่ต้องไปถึงชั้นทรงชั้นศาล
ให้ยอมรับไปเลยเนี่ยว่าเราทำแต่หนูไม่ได้ทำพี่นึกออกไหม

ครั้งที่สองครั้งที่สามค่ะไปหลายครั้งมากค่ะ

จากศรีราชาไปบางปะอินศรีราชาบางปะอินศรีราชาบางปะอิน

แล้วที่ที่ตำรวจพูดเนี่ย
คือเขาพูดกับคุณโดยที่ไม่ได้มีคนที่เป็นเจ้าทุกข์

ก็เอาเงินมาชดใช้ค่าเสียหายก็จบ

ใช่คือคืออย่างนี้บางเคสเนี่ยนะฮะ
ไม่ต้องการที่จะมีประวัติติดตัว

คำนวณค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายให้

บางทีเจอเจอครับผมเคยเจอ

คือเขาคำนวณความเสียหายระยะเวลา

แต่อย่างเคสที่ผมเคยเจอเนี่ย

อันนั้นเขามองว่าเขามีส่วนผิดด้วย

แต่นี่คือผมกำลังมองว่า

คือในอย่างหนึ่ง
หน้าที่ของพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับผมอธิบายก่อน

เพื่อพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหา

ไม่ฟังทางฝั่ง คุณพิริยาเลย
มันก็มีความรู้สึกว่าน่าจะอำนวยความยุติธรรมให้เขาหน่อยไหม
เรียนตั้งเป็นคำถามไว้ก่อน
แต่ว่าคุณนัทกำลังจะบอกว่าคือเนี่ยมันเป็น

ในระหว่าง ชั้นพนักงานสอบสวนชั้นตำรวจชั้นตำรวจ
แต่สุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่จะไปที่ศาล
แล้วพอเจอผู้เสียหายปุ๊บเขาฟังหลักฐานเราต่าง

ซึ่งคดีเดียวค่ะคุณผู้ชม

แล้วจังหวัดแต่ละจังหวัดนี้บานค่ะคุณผู้ชม

ค่าเดินทางค่าเสียเวลา

แต่อันนี้เราพูดบนพื้นฐานว่าเขาก็มีหน้าที่ต้องพิสูจน์ด้วยนะ
ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องยกประโยชน์ให้แบบ

มันมาถึงตัวพวกเราทุกคนแบบนี้เหมือนกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ฉันลองกราดดูนะคะ

มีของบางปะอินนะคะ
สพเมืองมหาสารคามนะคะ

ไม่รู้เอกสารครบป่ะนะเนี่ยคุณของคุณบานมากเลยนะ

คืออย่างนี้ต่อให้มาออกสื่อนะ ครับ
แล้วสมมุตินะลองซักไซส์แล้วเราเชื่อเขานะ

คือจะไม่ไปออกสื่อแล้วบริสุทธิ์ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาต้องไปพิสูจน์ตามขั้นตอน
คืออย่างนี้ครับเมื่อมีผู้กล่าวหาแล้วเนี่ยนะครับ
เราตกเป็นผู้ถูกกล่าวหา นะครับ อ่า

เงินมันมาตกอยู่ที่เราไง

เมื่อเราเนี่ยเป็นปลายทางของของเรื่องนี้

ไม่รู้ว่าใครมีการถอนใครกดออกไปไม่รู้

พนักงานสวนต้องออกหมายเรียกคนที่รับเงินก้อนนี้
ไปสอบถามหาข้อได้จริงว่า

เปิดให้ใครและใครเป็นคนเอาไปใช้
แล้วคุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือไม่กับการหลอกลวงครั้งนี้หรือเปล่า
นี่คือข้อได้จริงที่ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐาน

เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่
หนูไม่ต้องไปได้ไหมหนูโทรศัพท์ไปแล้วส่งเอกสารไปให้เขา
มันไม่ได้ครับน้องต้องไปเอง
ตามขั้นตอนยังไงคือต่อให้เราจะยืนยันความบริสุทธิ์
ออกสื่อทีเดียวเนี่ยค่ะท่านเข้าไปดูสิคะในรายการ

อันนี้คือเอามาบอกให้ดูเฉยว่ามันมีกรณีแบบนี้
ทีนี้หมายเนี่ยนะคะมันไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่
พอไล่เรียงตั้งแต่ช่วงกลางปีห้าเก้าของคุณมีมาเรื่อย
ล่าสุดเนี่ยเป็นเดือนปลายเดือนธันวาคมที่เพิ่งจะผ่านไป

เท่ากับว่าบัตรเนี่ยมันยังถูกใช้อยู่เรื่อย
ทีนี้ของเนี่ยค่ะที่ตำรวจขอนแก่นส่งมาให้คุณแปลว่าอะไร?
คือเขาจับแก๊งนี้ได้แปลว่าคุณต้องไม่ผิดแล้วไหม

ก็ตำรวจเขาโทรมาแจ้งหนูว่า

ที่เขาเข้าไปทลายแก๊งนี้ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าเขาก็อธิบายว่า

หลอกลวงผู้เสียหายให้โอนเงินเข้ามา
ค่ะก็ที่ส่งมาให้ก็ประมาณนี้
คือหมายเหมือนกันเลย
คือโทรไปหลอกให้โอนเงินเข้ามาหลอกให้โอนเงินเข้ามา
แต่หนูก็ต้องโทรไปหาแต่ละที่ที่ส่งมาว่าเขาโทรไปแบบไหนที่โทรให้หลอกเข้ามาครับ
แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันบางที่ก็มีของขวัญวันเกิดให้มีโทรศัพท์มีทองมีอะไรให้
แต่โอนเงินเข้ามาบัญชีนะเสียค่าเสียภาษี
ค่ะที่อุดมศุกร์ก็ผู้เสียหายก็บอกว่าฉันจะบินมาอยู่กับคุณนะ
แต่ฉันไม่มีค่าตัวเครื่องบินคุณต้องโอนเงินมาให้ฉัน
ผู้หญิงก็สี่สิบจะห้าสิบกว่าแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีเข้าไปแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
วิธีการเรื่องราวใช้ไม่เหมือนกัน แต่เออค่ะจะไม่เหมือน กันถูกครับ
หรือเรียกว่าแก๊งอะไรนะโรแมนซ์โรแมนซ์อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะคือแต่วิธีการสุดท้ายก็คือ ก็โอนเงินให้เขานั่นแหละ คือหลอกให้โอนเงิน
คือหลอกหลอกให้โอนเงินครับ อ่า
กับภรรยาชาวไทยก็ปลอมเฟซบุ๊คหรือใดก็แล้วแต่
เรื่องราวที่กุขึ้นมาให้คนหลอกเนี่ย

คุณนัทถ้าสมมุติไปมีไปมี
ไปมีชื่อเปิดบัญชีที่พื้นที่นี้
คุณไม่ผิดแล้วป่ะหรือตำรวจเขาส่งมาให้คุณเพื่ออะไร
ก็หนูก็ต้องคอยโทรไปยืนยันนะคะ

แสดงว่าจริงแล้วที่ขอนแก่นมีคนแจ้งความคุณ

แต่ตำรวจเป็นคนโทรมาว่า
เจอบัตรประชาชนของหนูในห้องนั้น

เขาไปทลายแก๊งแล้วไปคอนโดของแก๊งนี้
แล้วเจอบัตรของคุณแต่ยังไม่มีหมายเรียกคุณมานะ
ยังค่ะยังค่ะ บอกเฉยว่าบัตรคุณอะถูกแก๊งนี้เอาไปใช้ ตำรวจไปเจอยังไง ใช่ เข้าไปที่ที่เขาโทรมานะคะ ก็คือว่าเข้าไป
ที่คอนโดไปเจอก็ มีคนโทรแจ้งอะค่ะ
ว่ามีแก๊งมีอะไรอยู่ที่คอนโดนี้
ก็พังเข้าไปก็เจอพวกคนดำพวกอะไรเนี่ยค่ะ

แล้วก็เจอบัตรประชาชน

แต่ของหนูเนี่ยเจอในท่อระบายน้ำในห้องน้ำ

บางคนก็ตู้ปรายศนีย์ค่ะแล้วแต่

กระจายไว้เพื่อว่า
โอ้โหนี่หวานโอ้โหนี่หวานหมูเลยนะ

เพราะขนาดของคุณคนเดียวคุณล่อไปสิบสี่หมายแล้วอะ

ค่ะตอนแรกหนูคิดว่าหนูโดนคนเดียวที่ไหน

ตอนที่โทรมาบอกว่าเจอบัตรประชาชนคุณตอนไปทลายแก๊งนี้

โดนแจ้งความไว้แล้วนะหรือยังไง

รับทราบว่าเจอบัตรประชาชนคุณนะ
หนูก็บอกว่างั้นขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหม

อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติของตำรวจอยู่แล้วเหรอทนายเจมส์ที่เขาต้องแจ้งในเวลาเขาเจอ
ต้องแจ้งครับต้องแจ้งเจ้าของทรัพย์ ทรัพย์สินไง
แต่คราวนี้อย่างหนึ่งที่ผมมองตรงนี้คืออันนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์นะ
ข่าวประชาสัมพันธ์ตัวนี้เขากำลังจะบอกว่า
ถ้ามีผู้เสียหายรายใดที่ถูกหลอก ด้วยพฤติการแบบนี้
ให้ไปชี้ตัวผู้ต้องหา
อ๋ออ่า อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ตรงนี้เกิดเป็นประโยชน์ของน้อง น้องนะครับนะฮะเนื่องเนื่องจากว่าตัวนี้ฮะผม น้องนัท มากอ่า
ผมแนะนำให้คือ ถ้าคุณถูกแจ้งข้อกล่าวหาในลักษณะเดียวกันนี้

ประสงค์จะทราบข้อได้จริงที่เกิดขึ้นว่าเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับเราหรือไม่

คืออันนี้การที่ตำรวจทางขอนแก่นส่งมาให้คุณนัท
เพื่อจะบอกว่าเจอบัตรคุณ
แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับตำรวจในการทำงานด้วย
เพราะเขาจะเป็นคนที่ไปชี้ตัว

ไม่จำเป็นเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร
หมายถึงผู้เสียหายรายอื่นที่ถูกหลอกเหมือนกัน

เนื่องจากหนึ่งในรายชื่อที่ตำรวจแถลงจับกลุ่ม
หนึ่งในรายชื่อนั้นชื่อว่าเจรติสายสิน
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ถูกจับที่กรณีข่าวนิชา

ซึ่งอันนี้มันจะโยงอะไรกันได้ไหมหรือไม่เกี่ยว
คือถามว่ามันเป็น
คือแต่ละแต่ละคดีมันเกิดขึ้นต่างท้องที่กันนะครับ
ในการสืบสวนสอบสวนก็ต้องแบ่งคดีออกแยกออกจากกันครับ

แต่เวลาก่อเหตุคือไปก่อเหตุในหลาย ๆ ท้องที่ นะครับ

อุดมศุกร์เรื่องราวเริ่มต้นยังไงแล้วทำไมจบแล้วคะ

หนูก็เดินทางไปพบผู้กองค่ะ
ผู้กองก็พาหนูไปที่ธนาคาร
ที่ว่าเปิดบัญชีให้กับบัญชีนี้ค่ะ
ว่าเปิดให้ได้ยังไงอะไรยังไงก็เลยไปขอดูภาพ
หนูก็ ไปด้วย ก็ดูภาพดูอะไร อืม อืม
ทีนี้ก็ไม่ใช่หนูภาพก็ไม่ใช่หนู

ค่ะไม่ใช่หนูเขาก็ส่งมาให้เอามาให้ดูว่าไม่ใช่หนูค่ะ
ทีนี้เขาก็ครั้งที่สองก็เรียกธนาคารไป

คือคนนี้ที่สอนออุดมศุกร์พาคุณนัทไป
แล้วก็ขอดูกล้องวงจรปิดจากธนาคารซึ่งพบภาพนี้

คนที่เปิดบัญชีให้คุณผู้หญิงท่านนี้ไหมคะ?
ก็ตอนแรกยังไม่เจอค่ะยังไม่ปรากฏตัวไม่ให้หนูเจอค่ะ
ก็เลยเรียกไปที่โรงพักอีกให้ไปอีกครั้งหนึ่ง

หนูก็ไปหนูก็ไปด้วยไปเจอด้วย
ก็ให้ธนาคารมองหน้าหนูว่าใช่ไหม

ธนาคารก็ไม่ใช่ไม่ตรงกันเลย

คือวันที่เอาตัวคุณนัทไปเจ้าที่ธนาคารบอกไม่ใช่

แล้ววันที่เขาไปเปิดบัญชีทำไมใช่ล่ะคะ

เพราะว่าธนาคารให้ความร่วมมือให้ดูกล้องวงจรปิดเพราะว่าตำรวจไปด้วยแหละ

ตอนเปิดบัญชีเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้ใช่ไหม

นี่คุณเดี๋ยวจะบอกว่าที่ธนาคารเขาห้ามเราใส่แว่นใส่อะไร

ห้ามใส่หมวกกันน็อกห้ามพกพาอาวุธ
ห้ามใส่หมวกห้ามใส่แว่นตา นะครับ
สุดท้ายนี่ผมว่าน่าจะต้องห้ามใส่แมสด้วย
เดี๋ยวนะแต่เบอร์นี้เบอร์นี้นี่มาผ้า

แล้วหมวกคุณคะมันต่างจากมันต่างจากหมวกกันน็อกตรงไหนคะทนายเจมส์

นี่สองนะคะเดี๋ยวเหลืออีกสิบสองค่ะคุณผู้ชม
อีกสิบสองเดี๋ยวขมวดให้ฟังว่าเอาอย่างไร
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเจอลักษณะแบบนี้นะคะ
หรือว่าทางไลน์ของไทยรัฐทีวีที่ขึ้นหน้าจอก็ได้นะคะ
ว่ามีประสบการณ์เดียวกันไหมไม่ต้องถึงสิบสี่หมายก็ได้ค่ะ
หมายเดียวก็เล่าให้เราฟังได้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมาอดิฉันขอขมวดเลยค่ะ
คือเรียบร้อยไปคำว่าเรียบร้อยคือว่าเราจัดการเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยสอง

อีกสิบสองที่เหลือ
สิบสองที่เหลือมันมีเรียกซ้ำด้วยใช่ไหม อะอย่างที่ ค่ะ

อ่าทีนี้มีมีไปที่ไหนมาแล้วบ้างคะ
ก็ที่แรกก็ที่บางปะอินอายุทยา
อันนี้เคลียร์แล้วและอื่นในสิบกว่าที่เหลือเนี่ยไปที่ไหนมาแล้วบ้าง
ที่กรุงเทพอุดมศุกร์สองที่ค่ะ

ที่เหลือก็ใช้วิธีการส่งทางปริศนีย์ส่งด่วนเอา
เอกสารเท่าที่มีรวบรวมส่งไปให้เขา
เพราะแต่ละที่เขาทำไกลทั้งนั้นหนูเดินทางไม่ได้

เรียกค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่าอย่างดูตอนที่ไปที่สพบังปะอิน

แต่ว่าอย่างน้อยเขาอยากจะพิสูจน์ทราบว่า
พฤติการของแก๊งพวกนี้เขาอยากจะสอบถามเรานั่นแหละ

ควรจะเอาใบประชาสัมพันธ์ที่
เขาจับเขาทลายแก๊งที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะเอาไปเป็นประโยชน์นะครับ
ไปให้การเสร็จแล้วก็กล่าวอ้างถึง
ขบวนการที่มีการจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้
ให้เป็นประโยชน์กับเราให้ตำรวจทำหนังสือไปสอบถามที่นั่น
ถ้าตำรวจไม่ยอมทำทำหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมที่ภูมิกับ
ถ้าเขายังไม่ยอมทำอีกก็แจ้งความเขาเลย หนึ่งห้า

แจ้ง แจ้งไปเลยเหรอ นะครับ คือ
คืออย่างนี้ฮะตำรวจเนี่ยอ ย่างที่ผม บอกคือควรจะควรจะอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนจะจะ ลำบากไหม
ควรจะรับฟังบ้างว่าโลกเข้าไปถึงไหนแล้ว
ไม่ใช่ว่าคุณมีชื่อเป็นผู้รับเงินคุณต้องผิดเสมอไม่ใช่
เพราะเราตกเป็นเขาเรียกว่าเราตกเป็นเครื่องมือของผู้กระทำความผิดตัวจริง
แต่หมายเรียกเวลาเรียกมาเนี่ยเรียกของเรียกคุณนัทเนี่ยในสถานะของผู้ต้องหาทั้งหมดเลยนะคะ

คือจะบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นคุณนัทก็ถูกขาวสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ

แต่ทีนี้ที่เราวางแผนไว้เนี่ยเราจะทำยังไงต่อ
ส่งเอกสารไปมีการตอบรับตอบกลับอะไรไหมคะ?
ก็เขาบอกว่าจะติดต่อกลับมาตอนนี้ก็กำลังเงียบอยู่

แล้วได้ปรึกษาอะไรใครไหมว่าเราจะเรารวมกันยังไงได้บ้างคะ
แบบเราชี้แจงไปที่เช่นนะเช่น
กองปราบหรือเราไปร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรอย่างนี้

บอกว่าเรื่องยังไม่ถึงชั้นศาลก็ยังทำอะไรไม่ได้
อ๋อเหรอศูนย์ดำรงธรรมต้องถึงชั้นศาลด้วยเหรอ
ผมผมเริ่มสับสนกับศูนย์ดำรงธรรมแล้ว
คดีบอกว่าคดีถึงชั้นศาลยุ่งไม่ได้

อันนี้คือเขาบอกเราเหรอ ค่ะขอทนายตอนนั้น
ขอทนายค่ะจะขอทนายเพราะมันหลายที่มาก

อันนี้เป็นศูนย์ดำรงธรรมที่ที่บ้านเราอยู่ใช่ไหม

เมื่อตอนบ่ายตอนบ่ายมาเจอสภาธนายความในรายการรถปลดทุกข์

เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณน้าก็จะประสานกับทั้งสภาธนายความด้วย

รายการรถปลดทุกข์จะรับดำเนินการให้

ก็ตอนแรกหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง

ว่าเราจะดำเนินการอย่างไรได้บ้างใช่ไหมคะ
ในขณะที่หนูยังไม่ได้ถูกเรียกตัวในลักษณะอื่น

ถ้าไม่เรียกเป็นผู้ต้องหาก็เรียกเป็นพยานอะไรอย่างนี้

คือเรียกเนี่ยเรียกผู้ต้องหาทั้งนั้นเลยใช่ไหมที่เรียกคุณ

แล้วมีผลต่อการงานไหมคะ?

หนูต้องทั้งผ่อนบ้านทั้งเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่

หนูก็ต้องเลี้ยงทั้งครอบครัวค่ะ

ที่บอกคือมันมีผลกับทั้งบ้าน

ใช่ค่ะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่หลายอย่าง

เอาเงินเดินทางมายุธยา
เพราะว่าบ้านหนูไม่มีฐานะไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย

เพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่มีอยู่ระดับหนึ่งเนี่ย ขาย

เพื่อเอาเป็นค่าดำเนินการสู้คดี

คือตอนนี้นี่ ยังพอมีไหม?

แล้วเราจะเรียกร้องอะไรจากใครให้เขาได้บ้างคะ?

ผมมองว่าความประมาทเลินเล่อเนี่ยมันเกิดจากการที่

เพื่อเปิดบัญชีธนาคารนะครับ

ตอนนี้ธนาคารไหนก็แล้วแต่
ที่มีคนร้ายแสดงตนโดย
แสดงตนเป็นคนอื่นแล้วก็เปิดบัญชีธนาคาร

ถ้าเป็นไปตามที่กำหนดเอาไว้ก็คือว่า

ว่าแพ้แกะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้อง

ขอบคุณทนายเจมส์วันนี้ด้วยนะคะครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะคุณผู้ชมตามต่อได้เลยนะคะ
นิวโชว์ก็ตามข่าวพวกนี้ให้ค่ะทุกวัน